กลับมาติดตามข่าวเที่ยงไทยรัฐกันต่อนะครับ
มาดูเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางกันหน่อยค่ะ

คือที่สนามบินสุวรรณภูมิที่ดอนเมือง

เพราะว่านักท่องเที่ยวผู้โดยสารเดินทางมาเที่ยวเยอะ

จะทำยังไงที่จะช่วยระบายนักท่องเที่ยวได้มากยิ่งขึ้น
นั่นก็คือการเพิ่มจุดตรวจนะคะ
เพราะว่าเวลาผู้โดยสารลงจากเครื่องมา
จะต้องผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองตรงนี้แหละ
ที่ทำให้ผู้โดยสารหลายคนสายหัว

เอาจริงนะคุณคือเรื่องนี้เมื่อวานก็ประชุมคอรมอ
แล้วก็คุยกันว่าจะแก้ไขปัญหาเรื่องการจราจรติดขัดเรื่องความแออัด
ที่สนามบินสุวรรณภูมิและดอนเมืองได้ยังไง
แล้วเมื่อวานนี้นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุล
รองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรี

บอกว่าจากเรื่องความแออัดของท่าอากาศยานดอนท่าอากาศยานดอนเมือง
แล้วก็ท่ากัศยานสุวรรณภูมิเนี่ยอย่างเอาง่ายๆ
ผู้โดยสารที่ท่ากัศยานดอนเมือง
คือปีปีหนึ่งเนี่ยที่ดอนเมืองสามารถรับผู้โดยสารได้

แต่ในความเป็นจริงแล้วมีผู้โดยสารมาใช้บริการเนี่ย

คือมันเพิ่มขึ้นมาสิบล้านคนต่อปี

คือทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกด้วยนะ
ยิ่งจุดนี้จุดตรวจคนเข้าเมือง
ถือวีซ่า on arrival มาจุดตรงนี้ค่ะ

นักท่องเที่ยวอินเดียเขาก็เพิ่มมากขึ้น
ทีนี้แนวทางในการจะแก้ไขปัญหานี้

แล้วก็คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนกันยายนนี้

ส่วนที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิปัญหาคล้ายกันเลยค่ะ
กระทรวงคมนาคมก็รายงานด้วยนะคะว่าจะเพิ่มเจ้าหน้าที่

เรื่องของการตรวจสอบพาสปอร์ตต่อวีซ่าเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วย นะคะ อืมดอนเมือง อัน นี้ภาพที่สุวรรณภูมินี่ยัง คนน้อยหน่อยนะเมื่อกี้ภาพที่ดอนเมืองโอ้โหคนแน่นเลยยิ่งช่วงเทศกาลนะจะเห็น ว่าทางเดินแทบไม่มีเลยนะครับก็ต้องดูแลผู้โดยสารนั้นค่ะ ใช่